คนเราจะเป็นฮีโร่ได้บางทีไม่ต้องมีพลังวิเศษ
ขอมีแค่หัวใจในการช่วยคน
ผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีผ้าคุมบินได้
แต่มีแค่เสื้อวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เป็นฮีโร่ได้เหมือนกันไปดูว่าเขาทำอะไรครับ
ขอบคุณพี่วินมากเลย

พี่วินเบอร์เจ็ดคือหมามันตกน้ำ
พี่วินแกก็ไม่ได้มองข้ามถึงแม้มันจะเป็นหมาก็ตาม
หมามันอาจจะดุนะแต่ก็ช่วยแหละ

เป็นภาพความประทับใจแล้วก็ลุ้นตามกัน
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินอยู่แล้วเขาถ่ายเอาไว้ได้คุณผู้ชมนะฮะ
เขาบอกว่าขณะที่เดินอยู่เกาะกลางถนน
หันไปเห็นพี่วินเบอร์เจ็ดเขตยานนาวา
กำลังช่วยหมาจรจัดนี่มันพัดตกลงไปในคูครอง
ผู้โพสต์ก็บอกว่าพี่วินน่าจะช่วยมาสักพักหนึ่งแล้ว
เพราะถึงขนาดไปหาเชือกมาช่วยหมาด้วย
นับถือหัวใจมากถ้าไม่มีพี่วินคนนี้

ชาวเน็ตก็เข้าไปดูแล้วก็ชื่นชมพี่วินนะฮะ
บอกว่าขอบคุณที่เห็นคุณค่าของแค่หมาจรจัดตัวหนึ่ง
ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังวิเศษนะครับ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรำนะฮะไปดูเจ้าครบหน่อย
เจ้าครบเนี่ยเป็นควายคุณผู้ชมอะนี่

ก่อนหน้านี้มีคนเอาภาพไปโพสต์ว่าถูกเจ้าของล่ามทิ้งไม่ให้
กินน้ำกินย่าเชื่อว่าจะตายจนผอมตายเนี่ยฮะ

ควายมันผอมตามสภาพมันแก่มากเลย

เป็นควายแม่คอกตัวสุดท้ายจากฝูงใหญ่ที่ส่งลูกเรียนมาเก้าคนแล้ว

เลี้ยงควายคลอดมาหลายตัวแล้ว

ข่าวร้ายเจ้าครบมันตายแล้วคุณผู้ชม

มันแก่มากก็เลยให้พระมาสวดส่งวิญญาณให้มันไปเกิดใหม่ดีนะ
แล้วก็ฝังบนที่นาของเขาแหละก็คือนางสามอาทวีกุลเจ้าของ
ก็เป็นวิธีการเอาซากควายที่ทำขึ้นมาเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่เนี่ยเนี่ย
ซากควายไปทำพิธีสวดเสิร์ชให้อะไรอย่างนี้อยู่ที่ตำบลสวายจีกนะฮะ
นางสาวบอกว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้นะคือเช้าเมื่อวานนะฮะเจ้าครบเนี่ยนะ
ไม่ยอมกินยากกินน้ำเลยแล้วก็นอนลงไปแล้วก็ค่อยหมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตา
ตัวเองเรียกเรียกประสุทธิ์ไปดูอาการเพราะคิดว่าเจ้าครบมันคงหมดอายุไขแล้ว
มันแก่มากอะนะถึงเวลาต้องไปก็ต้องให้มันไป
บอกลูกหลานว่าให้นิมนต์พระมาทำพิธีส่งวิญญาณให้มันหน่อยถึงแม้เป็นควายก็ต้องทำอะ

ส่วนหนึ่งก็ดีใจที่ทำหน้าที่

เพราะมันถือว่าเป็นสัตว์ที่บุญคุณกับครอบครัว
ควายตัวนี้เลี้ยงมาจนลูก

ถือว่าควายมีบุญคุณกับลูกและตัวเขามาก

จากเรื่องของควายไปดูอีกหนึ่งคนที่มีพลังวิเศษ

เป็นนาทีที่กู้ภัยบรรเทาวัง
หน่วยกู้ภัยบรรเทาวังวิเศษ

หรือว่าภาษาใต้ก็บองหลาบองหลานะฮะ

เลื้อยไปขดในเตียงนอนของบ้านคน
บ้านของคุณยายแวว

ตำบลอ่าวตรงอำเภอวังวิเศษนะฮะ

ขณะที่อยู่ในบ้านกันคนเดียวนี่แหละ

จู่มีงูจงอางตัวใหญ่เลื้อยเข้าไปทางประตูครัว
ตัวเองแทบช็อกทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นรู้สึกตัวชาไปหมด
ขาก็ไม่ออกค่อยเดินหนีออกทางหน้าบ้าน
งูก็เลื้อยตามมาอีกแล้วเข้าไปขดตัวอยู่ข้างเตียงนอน
ได้แต่ภาวนาบอกว่าถ้าเป็นงูเจ้าที่ออกไปเถอะจ้ะ
เพราะว่าลูกหลานกลัวแล้วแต่งูก็ยังคงนอนนิ่งอยู่แบบนั้นก็เลยแจ้งกู้ภัยมานะครับงานนี้แน่นอนนะฮะชาวบ้านรู้ก็เลย ไปตีเลขตามความถนัด
สุดท้ายก็บอกว่าคุณยายอายุเท่าไหร่จ๊ะยายบอกว่าฉันเจ็ดสิบห้าชาวบ้านก็อ้าวเจ็ดห้านะยายเนอะ
แล้วก็บ้านเลขที่ยี่สิบหกก็งวดนี้แหละเสี่ยงโชคกันไป
ขอให้คุณผู้ชมโชคดีนะครับ